มีคนในหมู่บ้านตายต่อเนื่องกันมาเจ็ดคนแล้วนะ

ใช่ทีนี้โยงไปเรื่องความเชื่อเลย
มีคนเห็นเป็นลิงตัวใหญ่ตาสีแดง
แล้วก็มีคนมาบอกว่าที่คนในหมู่บ้านตายเพราะปอบ

ถ้าเกิดปอบอารวาสแบบนี้พิธีนี้ต้องมาค่ะ
โนปะกัมคะเลอปลาจิตปันลังเก
ยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปรา
โอ้ยนี่ค่ะชาวบ้านนนทองที่หมู่
สามตำบลนาแพงที่อำเภอโคกโพชัยของขอนแก่นนะคะ

ทำพิธีอะไรอะ นี่คือพิธีตั้งหลักบ้านตามความเชื่อ นั่นน่ะสิ
เพราะอะไรรู้ไหมหมู่บ้านนี้ยังไม่มีเสาหลักบ้าน
หลังจากที่ตั้งหมู่บ้านมาโอ้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย พี่เบิร์ตเกิดหรือยัง
แต่ตอนนู้นอะ ทีนี้พอพฤศจิกาปีที่แล้วปีหกห้าเนี่ยนะ
ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเห็นเป็นลิงตัวใหญ่สีดำตาสีแดง

แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมคือเราไม่รู้หรอกไอ้ลิงนั้นสรุปคือมันคือยังไงกันแน่
แต่หลังจากที่มีคนเห็นลิงตัวนั้นนะมีคนตาย
ตายต่อกันต่อกันต่อกันมาเจ็ดคนแล้วอะ
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหกนะคะแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมแค่เดือนเดียวนะคนในหมู่บ้านตายสามคนค่ะชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าโหถ้าเกิดเห็นลิงเห็นหมาดำในหมู่บ้านเนี่ยจะมีผีปอบจะมีคนเสียชีวิตหลายศพแล้วก็ไม่รู้สาเหตุอย่างบางคนสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง

ชาวบ้านก็เลยกลัวไงว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแบบนี้อีกไหม
เลยไปปรึกษาพระอาจารย์หาทางออกนะคะ
ทีนี้พอปรึกษากันแล้วก็เห็นตรงกันว่า
เฮ้ยพิธีตั้งหลักเสาบ้านเนี่ยต้องมีแหละ
ตั้งหลักบ้านเนี่ยเขาก็ทำพิธีสวดเสาหลักหมู่บ้าน

เขาแกะสลักเป็นอัคระยันในแต่ละทิศ
ไปตั้งในทิศต่างรอบหมู่บ้านทั้งแปดทิศเลย
มีพระสงฆ์ประกอบพิธีห้ารูป
มีผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านร่วมกันปักเสานะคะ
ตามเข็มนาฬิกาจนครบทั้งเก้าเสานี่แหละค่ะ
ก็เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้านนะคะ